จิตใจอาวรณ์ ลงไม่ได้แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ในกองถ่ายรายการรถมหาสนุกนะครับ เป็น
รายการใหม่แกะกล่องทางไทยรัฐทีวีของเรา ตอนนี้นะฮะ ไม่มีอะไรจะชุ่มฉ่ำสดชื่น ไปเท่ากับแดดเมืองไทยอีกแล้ว

บอกเลย location ปังมากยิ่งใหญ่อลังการ
ไปกันเลยครับ นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหา
เดี๋ยวเราไปดูเวทีกันใกล้ๆ
บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องใหม่แบบใหม่แบบสับ
อุ๊ยมีสปอนเซอร์ด้วย ปังมาก

ร้อนแต่เราก็ทนได้ อ่า อ่า

เราเป็นใครเราเป็นใคร อ่า ซื้อโชคดีอะ เป็นน้องโชคดีฮะ
ฮะ ไม่ใช่เป็นน้องมหาสนุกครับ ความโชคดีให้กับผู้เข้าแข่งขัน น้องมหาสนุก สองมหาสนุก อ่าช่วง challenge ครับช่วง
งั้นบอกพี่ก่อนงวดนี้ออกอะไรอะ

เลขเอ่อตอนนี้นะฮะ สามมาแรงแต่ศูนย์ดับ ถ้าไม่เชื่อเราไปเปิดพัดลมดู อ่า เออ

เออแต่ว่าหนูสวยขึ้นป่ะคะเนี่ย เพราะว่าวันนี้เป็นไม่เป็นชาวบ้านเหนือค่ะ ค่ะเป็น
รับบทเป็นพิธีกรหน้าใหม่ พี่ไอซ์
วัสดีฮะ เกะกะกองถ่ายจากไทยรัฐทีวีฮะ ปกติข่าวเย็นแล้วก็ข่าวกลางคืนแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็เปิดไทยรัฐทีวี อ่า อ่ารถมหาสนุก

พี่ไอซ์ฟัง โอ้ยเป็นรายการที่ได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็สนุกสนานมากแล้ว ก็ฉากบรรยากาศมันแบบทำให้เรารู้สึกถึงความสวยงามของประเทศไทย นี่พูดดีไหมพูดดีต้องมาอีก จ้า ค่ะอ่า เออครับ ที่มีมุมส

บอลนะฮะ เล่นเปล่า ไม่ได้เล่น อ่านเอาสนุกอย่าง ไอ้หลอเล่น ไอ้หลอเล่น เออ โอเคครับ

ไม่รักไม่ต้อง แม่ แม่ไม่ต่อให้หนูอะ เธอต้อง ไม่ต้องมาแคร์แต่ต้องแคร์ฉันสิคะ

มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก

ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากแต่ก็ผู้ใหญ่ให้โอกาส

รับบทพิธีกรซ้อมหรือว่าเตรียมตัวยังไงบ้างลูก
ก็มีพี่อ๊อค่ะโชคดีมีพี่อ๊อคอยช่วย
ช่วยได้ใช่ไหม